ต้องเตือนกันก่อนใครได้รับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่อย่าลืมไปลงทะเบียนนะ
จะได้รับส่วนลดค่าน้ำค่าไฟติดตามในเช้านี้ต้องรู้

ครอบครัวครับปลูกสำนึกให้รักธรรมชาติและการพักผ่อนหย่อนใจ
ประกาศยกเว้นค่าบริการในการเข้าอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทั่วประเทศครับก็คือเข้าฟรีนั่นแหละให้
บุคคลชาวไทยและยานพาหนะในวันที่ สิบสี่ เมษายนก็คือวันนี้
เป็นวันครอบครัวด้วยครับแล้วก็เป็นวันหยุดในช่วงเทศกาลสงกรานนั่นเอง